ใครอยากเป็นเจ้าของที่ดินที่เกาะสมุยทั้งสองท่านอยากเป็นเจ้าของหรือเปล่า
สิผมจะพาไปดูในหน้าเขาขายเที่ยวบอกว่าผมอะนะ
เป็นคนขายที่ที่จริงใจที่สุดไม่จกตาแล้วขายแบบนี้
โลกต้องจำและคนซื้อก็ต้องจำว่าคุณจะซื้อหรือเปล่าไปดูฮะ
ท่านใดสนใจที่ดินในเกาะสมุย ช่วงนี้มาดูได้เลยนะครับ
เพราะฝนตกเราจะได้รู้นะครับว่าแปลงไหนน้ำท่วมบ้าง
แปลงไหนน้ำไม่ท่วมนะครับ ให้มาดูกับตาตัวเองเลยครับ ท่านจะได้รู้นะครับ ยินดีนะครับ
คุณสืบสกุล
คุณมรดีซื้อไหมครับ พี่ลงทุนถึงขนาดนี้เลยเหรอ?
จริงใจจริงก็จริงใจก็ฝนตกน้ำท่วมก็น้ำท่วมไง
ก็เห็นภาพเลยว่าท่วมขนาดไหน ท่วมมิดหัวเลยเมื่อกี้ลอยไปเหลือแต่ถนนลอยขึ้นมา
เดี๋ยวนี่เขาตั้งใจขายหรือเขาประชดเนี่ย ไม่รู้แล้วจะขายได้ไหมเนี่ย
เขาบอกก็จริงใจไงถ้าเกิดซื้อคุณก็ไปถมที่เอาหรืออะไรก็ตามที
แต่มันเป็นทางน้ำเนอะในน้ำไหลมาแรงขนาดนี้หรือยังไงดีเนี่ย
คุณผู้ชมนะต้องยกนิ้วให้สปีริตแรงกล้าสำหรับในหน้าขายที่
คนนี้เล่นใหญ่ยืนกลางที่ที่มันน้ำท่วมพร้อมโฉนดครุฑแดงอันนี้ว่ายืน
ว่ามันมันเป็นที่ดินจริงแต่มันถูกน้ำท่วมใครสนใจซื้อติดต่อได้เลย
นี่ลอยไปกับน้ำแบบนี้ โชว์ skill การลอยน้ำสุดท้ายนี่จบการขายแบบนี้แล้วกัน ครับ
ทีมข่าวติดต่อไปอยากรู้ว่ายังไงกันแน่ของจริงหรือว่าคอนเทนต์นะฮะ
ในหน้าขายที่ดินชื่อว่าพี่จงรักเป็นคนสมุยแท้เลยนะ
พี่จงรักเป็นในหน้าขายที่บนเกาะสมุยสุราชมายี่สิบกว่าปี ที่ดินแปลงนี้มันคือสวนทุเรียนเก่า
ครับมีประมาณ สองถึงสาม ไร่ขายไร่ละ สองล้านกว่าบาท นะ ค่ะ
แต่ถ้าฝนตกหรือหน้ามรสุมบางครั้งมันก็น้ำท่วมแบบนี้แต่ย้ำว่ามันท่วมไม่นาน
หนึ่งมันก็ลดลงไปนะฮะส่วนที่มาคิดการขายที่ไอ้แบบเนี้ย
จงรักบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะแค่อยากจะแสดงความจริงใจว่าผมเนี่ย
จริงใจขายคุณขนาดนี้แล้วเนี่ยตรงไหนน้ำท่วมผมก็บอกว่าท่วมครับ
ตรงไหนไม่ท่วมผมก็ว่าไม่ท่วมเวลาลูกค้าตัดสินใจซื้อจะได้ไม่ผิดหวังว่าหาว่าผมแบบ
โกหกเขา ไปถ่ายรูปตอนน้ำไม่ท่วมเอาซื้อแล้วทำไมน้ำท่วมอะไรแบบนี้
ก็บอกจริงว่าตอนน้ำมันมาแบบนี้มันก็ท่วมนะหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลง
โอ้โหเขาบอกว่าสายแทบไหม้มีคนขอซื้อมีคนขอซื้อ
เพราะบางคนเขามองว่าเออบางทีมันก็แบบทำอะไรที่มันเป็นที่พักที่มันแบบมีน้ำไหลผ่าน
ก็สวยดีเหมือนกัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย
หรือเป็นคาฟงคาเฟ่อะไรก็ว่ากันไปเออเนี่ยกลายเป็นโอกาสไปอีกนะ
เออความจริงใจของเขาเอออะอันนี้ก็ใครสนใจก็
ติดต่อไปยังพี่เขาแล้วกัน อันนี้ต้องให้พี่เขาจริงนะ